ดูเรื่องราวของร็อกเกอร์ชื่อดังเสกโลโซกันหน่อยนะฮะ
ผมเชื่อว่าทุกคนที่ติดตามเรื่องของเสกโลโซในวันนี้เนี่ย
ไม่ใช่แค่อยากรู้ว่าเสกโลโซจะไลฟ์อะไรจะทำอะไรแล้วล่ะ
แต่ด้วยความเป็นห่วงแหละด้วยความเป็นห่วงว่าเออ
ตกลงเขาเป็นยังไงเขาเป็นอะไรกันแน่
ถ้าป่วยเป็นไบโพล่าอย่างที่เขาว่ากันจริง
เขาตรวจปัสสาวะอะไรให้เห็นเนี่ยนะ

ทั้งอดีตภรรยาทั้งลูกไม่ได้อยู่ด้วยเนี่ย
แต่คนที่อยู่ด้วยทำไมไม่พาไปรักษา

คือเสกโลโซเขาก็ค่อนข้างที่จะมีบุคลิก

เมื่อก่อนที่คุณการอดีตภรรยาเคยอยู่

หยุดแล้วที่ทำมาสองวันสามวันเนี่ยหลายชั่วโมงเนี่ยนะ
แต่ปรากฏว่าล่าสุดครับวันนี้แต่เช้าเลยฮะ
เสกสรรสุขพิมายร็อกเกอร์ชื่อดังวัย สี่สิบสี่ ปี
วันนี้ไลฟ์เฟซบุ๊กแต่เช้าเลยนะฮะ
โดยเสกโลโซได้ไลฟ์เฟซบุ๊กอีกครั้งหนึ่ง

ที่ต้องมาไลฟ์เฟซบุ๊กก็เนื่องจาก
ทนเสียงเรียกร้องจากแฟนคลับไม่ไหว
นี่คือภาพเมื่อเช้าเลยนะค่ะนะฮะ
ไลฟ์เฟซบุ๊คเริ่มตั้งแต่เช้าตรู่เลยครับ
โดยไลฟ์ไปด้วยแปลงฟันด้วยทีนี้

ให้ดูทุกอย่างค่ะว่ากิจวัตรประจำวันทำอะไรบ้าง
ใช่คุณเสกบอกก็เหมือนดูแพนด้า
ใช่เนี่ยแล้วก็ทีนี้ก็ไลฟ์เป็นพักแล้ว
ทั้งกินอาหารเช้าดูดซิก้าเล่นกีต้า
เชิญชวนผู้คนร่วมกันบริจาคให้กับสถานสงเคราะห์เด็กพิการทางสมองและปัญญา

แต่ละคลิปเสกโลโซ เขาจะหยอดตาอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคุณเขียนมาสอน
ทีแรกบางคนก็บอกโอ้ร้องไห้สงสัยพี่เสกไปแล้วร้องห้องร้องไห้อะไรอย่างนี้
คนก็เป็นห่วงตกลงเขาหยอดตาหยอดอยู่ตลอดเวลาจนเหมือนกับคนร้องไห้
โดยระบุว่าช่วงนี้สายตาไม่ค่อยดีต้องหยอดตาอยู่ตลอด
ในการไลฟ์เฟซบุ๊กมีอยู่คลิปหนึ่งในช่วงเช้านะครับ
เป็นคลิปที่สองเสกโลโซ นี่สำคัญเลยนะ เขาพูดถึงอาการป่วยของตัวเอง
ผมว่าน่าจะเป็นครั้งแรกค่ะเพราะที่ผ่านมาเขาบอกตลอดว่าเขาไม่ได้บ้า
ใช่เขาไม่ได้เสพยาใช่แต่ครั้งนี้เขายอมรับว่าที่ทุกคนเป็นห่วงเรื่องอาการป่วยเนี่ย
โดยเฉพาะว่าเขาเป็นไบโพล่าหรือเปล่าโรคของคนที่มีอารมณ์แปรปรวนเนี่ยนะฮะ
เสกโลโซบอกว่า เขาจะไปหาหมอตามคำแนะนำ
โดยจะไปหาหมอรักษาโรคประสาทที่ศรีธัญญาก่อนแต่ถ้ายังไม่หาย เดี๋ยวจะไปรักษาที่ต่างประเทศ
ได้ครับเดี๋ยวขอบคุณขอบคุณที่ เป็นห่วงเป็นใยกันนะครับเดี๋ยวผมจะ
เพื่อให้ท่านสบายใจก็เดี๋ยวผมจะไปรักษาไปหาหมอที่เขาหมอ หมอที่เป็นหมอรักษาโรคประสาทนี่ครับ
รักษาให้ดี เพราะว่าก็รู้ตัวดีว่าเราเป็นบ้า ถ้าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวผมก็จะแวะไปศรีธัญญาสักหน่อยนึง
พอหายเสร็จแล้วปุ๊บผมก็จะออกมาทำงานเหมือนเดิม เนี่ย
เกลียนคีย์บอร์ดก็มานะคือมุมลบก็มีอะค่ะ

ก็มุมเป็นห่วงก็คือแฟนคลับของคุณเสกก็บอกว่า
ถ้าพี่เสกยอมรับแล้วอะนะว่าป่วยจริงเนี่ยนะ ครับ
ก็ควรจะไปรักษาควรจะรักษาตัว

คือคนเขาก็กลัวคือแฟนคลับเขาก็ไปโพสต์เอาไว้ไปแสดงความคิดเห็นนะ
กลัวว่ามันจะถึงขั้นแบบฆ่าตัวตายหรือเปล่า
เพราะบางทีถ้าเป็นหนักจริงมันเป็นไปได้
อย่างในต่างประเทศศิลปินดังก็เคยมีอย่างเคิร์ตโคเบนเนี่ย

เขาก็เนี่ยมีแบบฆ่าตัวตายอย่างนี้
แล้วเท่าที่เรารู้ถ้าเห็นจากคลิปในช่วงที่มีการยิงปืนขึ้นฟ้าอะไรพวกนั้นนะ

ที่บ้านเขาที่ตำรวจมาหงมาหาเนี่ย

แต่เกลียนคีย์บอร์ดก็เยอะอะค่ะ
ก็ไปต่อว่าคุณเสกก็เยอะ

มาแบบเชิญชวนให้บริจาคเงินอะไรอย่างนี้

ทำไมไม่มาช่วยเสกไม่มาหาเสกเนี่ยนะครับ

แสนนากาพี่ชายของเสกโลโซ
บอกว่าตอนนี้ครอบครัวกำลังหาทางช่วยเหลือน้องชายอยู่นะครับ

ไม่ได้พูดคุยกับเสกโลโซมานานแล้ว

เป็นคนมีโรคส่วนตัวสูง

แสนนากาบอกว่าเป็นเพราะ

คือถ้าจะถามนะ

ออกจากบ้านแล้วไปรักษา

ครอบครัวเป็นห่วงคุณแม่เป็นห่วง นะคะ